เกี่ยวข้องไปช่วยเหลือเด็กคนนี้แล้วนะคะ
อายุแค่แปดขวบที่ถูกแม่เลี้ยงทำร้ายร่างกาย

พาเด็กไปแจ้งความแล้วก็ไปตรวจร่างกายนะคะ
วันนี้นางสาวสุนันทาแก้วเมืองเพชรพลเมืองดีค่ะ
พาหนูน้อยคนนี้ค่ะเด็กชายอายุแค่แปดขวบนะคะ
แม่เลี้ยงทำร้ายร่างกายพาไปพบกับตำรวจค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทสุพรรณพลพักษ์รองผู้กำกับ
สืบสวนภูทรเมืองฉะเชิงเศร้า
แล้วก็ประสานเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก
สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทรา
ให้มาร่วมสอบถามข้อเท็จจริงนะคะ

พ่อแม่ที่แท้จริงติดคุกจากคดียาเสพติด
ทำให้พ่อและแม่บุญธรรมรับเด็กมาเลี้ยง
เมื่อสองสามปีที่ผ่านมาพ่อบุญธรรมของน้อง
เสียชีวิตเพราะว่าประสบอุบัติเหตุ
จากนั้นพฤติกรรมของแม่บุญธรรมก็เปลี่ยนไปเลยทุบตีเด็กเป็นประจำ
บางทีใช้ไม้แขวนเสื้อใช้ไม้ไผ่ตีขาจนแตกเป็นแนวเลยนะคะ

ก็เห็นว่าแม่บุญธรรมหรือว่าแม่เลี้ยงคนนี้ทำร้ายร่างกายเด็กคนนี้หลายครั้งแล้วจริงนะคะ
เมื่อช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาจากคำบอกเล่าของเด็กเองอะค่ะเด็กเล่าให้ฟังว่า
แม่เนี่ยให้ปิดทีวีนอน แต่เด็กไม่พูดหรือไม่ตอบโต้อะไรเด็กเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืน
แต่เด็กไม่ตอบโต้แม่ก็เลยโมโหจิกหัวทำร้ายร่างกายใช้ไม้คมแฝกตีเลยนะคะ
แล้วก็ก่อนจะออกไปทำงานเนี่ยนะทิ้งทิ้งลูกเอาไว้ในบ้าน เพื่อนบ้านก็มาถามนะว่าหนูโดนอะไรลูก
เด็กก็บอกแค่ว่าเหมือนกับลื่นล้มตกบันไดอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนบ้านบอกไม่ไหวแล้ว
อัดคลิปเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ไปแจ้งความนะคะ
วันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดฉะเชิงเซาบอกว่ารับตัวเด็กมาแล้วค่ะ
สิ่งที่ต้องทำตามขั้นตอนกระบวนการก็คือต้องประเมินทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ
และประเมินพัฒนาการของเด็กว่าปกติไหมเนื่องจากว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
บ้านพักเด็กและครอบครัวก็จะพาเด็กไปสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการในทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับทางคดีนะคะ
หลังจากนั้นก็จะต้องมีการตรวจสอบเรื่องของพ่อแม่ที่แท้จริงของเด็กนะคะ
เพื่อจะนำข้อมูลจริง ๆ เข้าสู่ที่ประชุมของทีมสหวิชาชีพด้วย
ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ได้เรียกแม่บุญธรรมของเด็กมาพบตำรวจแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้มาพบเลยตำรวจก็จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนต่อแล้วค่ะ
คือจากรายงานเมื่อวานเนี่ยก็ บอกประมาณว่าพ่อกับแม่ของน้องเขาเหมือนกับต้องโทษอยู่ในเรือนจำ

ผู้หญิงคนนี้กับสามีก็รับน้องมาเลี้ยง

ขอบคุณเพื่อนบ้านนะคะที่เป็นพลเมืองดีแล้วก็แจ้งความค่ะ คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบุรีรัมย์